ข่าวที่หลายคนสนใจนะครับ
กรณีของน้องสายฟ้าเด็กชายวัยหกขวบ
ที่เสียชีวิตภายในรถอยู่ที่จังหวัดตราดนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่ามีคำรับสาภาพของพ่อเลี้ยง
บอกว่าได้มีการทำร้ายแล้วก็ลงโทษลูกรุนแรง
พ่อเลี้ยงรับสาภาพเอาไว้ว่าเขาเป็นคนทำ
แต่ทีนี้ตำรวจก็พยายามสอบปากคำแม่แท้
แล้วก็บอกว่าแม่แท้มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ลูกตาย

เมื่อวานแม่แท้ไปอำลาศพลูกเป็นครั้งสุดท้าย
มัศยิตก่อนที่จะนำศพไปฝัง
ปรากฏว่าชาวบ้านเตรียมรุมประชาธรรม
วิ่งไล่ตามผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชม

เรายอมรับ ระวังนะ

ไหม

อย่าอย่าทำ
ไม่กลัวหรือไงวะ

โอ้โหนี่นะครับคุณผู้ชมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
มัศยิตนะฮะก่อนที่จะมีพิธีฝังร่างของเด็กน้อย

ใช่ค่ะแล้วดูสิบรรยากาศที่ตื๊ดยาว
เซ็นเซอร์ยาวนี่คือเสียงชาวบ้านตะโกน

บ้านด่าผู้เป็นแม่คนนี้นะครับ
คือผู้เป็นแม่ก็คือนางนารินรัฐนะครับ
แม่ของน้องสายฟ้าเดินทางมาอำลาลูกน้อยเป็นครั้งสุดท้าย
มัศยิตบ้านน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยว
อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ

มารอกันอยู่ที่มัศยิตแห่งนี้จำนวนมาก
เป็นร้อยอะคุณ นะครับ แล้วก็ทีนี้ฮะนางนรินรัตน์เองนะครับ ก็เสร็จสิ้นในช่วงของการที่เข้าไปกอดไปหอมร่างของลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมการที่จะฝังที่กูโบหลังมัสยิดใช่ไหม ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นน่ะชาวบ้าน ใช่ค่ะ ใช่
นางนรินรัฐต้องวิ่งหนีออกจากมัศยิต
แล้วก็พยายามที่จะวิ่งขึ้นรถตำรวจที่จอดอยู่
ชาวบ้านไปทุบกระจกรถตำรวจด่าทอสาบแช่ง
แล้วพยายามที่จะเปิดประตูรถออกมา
จะลากตัวนางนารินรัฐออกมารุมประชาธรรมให้ได้เลยคุณ
ตำรวจต้องพยายามที่จะห้ามปรามเจ้าหน้าที่
ภัยก็พยายามที่จะช่วยกันกันพื้นที่เอาไว้

ส่วนนี้คือพ่อเลี้ยงคือนายปัญญานะฮะ
นายปัญญาถูกพนักงานสอบสวนสอบปากคำอย่างหนักเลยนะ
จนสุดท้ายนายปัญญาซัดทอดนางนารินรัฐภรรยา
ซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องสายฟ้า
ว่านางนารินรัฐก็เคยทำร้ายร่างกายลูกชายเหมือนกัน

ทีนี้ครับก็เป็นที่มาที่ตำรวจต้องสอบปากคำทั้งสองคน

ตอนแรกนายปัญญาให้การรับสาภาพแทน

ล่าสุดนายปัญญาพลิกเลยปฏิเสธ
แล้วก็บอกว่าคนที่ฆ่าจริงไม่ใช่ผม

เออแม้ว่านายปัญญาจะยอมรับเหมือนกัน
ว่าตัวเขาก็ทั้งดุทั้งด่าทั้งทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงเหมือนกัน
แต่แม่แท้ของน้องสายฟ้า
ก็ทำร้ายลูกชายหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะแม่ของน้องสายฟ้า
ก็คือนางนารินรัฐรับสาภาพว่าทำร้ายลูกชายจริง
เป็นการใช้ไม้แขวนเสื้อแบบไม้

คุณไม้แขวนเสื้อไม้มันหนานะ
แล้วคุณดูสิอันนี้มันไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อไม้แบบยาว
นี่คือมันสั้นแล้วเห็นปลายด้านหนึ่งที่มันหักไปไหม
ด้านที่หักคือใช้ตีน้องสายฟ้า
ตีเด็กหกขวบจนหักได้ขนาดนี้ตีแรงขนาดไหนคุณ

แล้วไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อลวดธรรมดานะ
เป็นไม้แขวนเสื้อแบบไม้หนาแบบนี้นะครับ
ลงโทษลูกชายนะฮะในวันที่เกิดเหตุนะครับ
แต่เธอบอกว่าเธอบอกว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับสามี

ลงโทษลูกชายของเธอก็ลงโทษตามภาษาของเธอ

แล้วก็ไม่คิดว่าลูกชายจะถึงแก่ชีวิตนะครับ
เปิดปากรับสาภาพมาแล้วส่วนหนึ่ง

ไปชี้จุดทิ้งไม้แขวนเสื้อบริเวณถังขยะ
ซึ่งอยู่ห่างจากท้ายรถเก๋งที่พบที่บ้าน

ไปค้นหากันจนเจอไอ้เศษไม้แขวนเสื้อเมื่อสักครู่นี้

หลบสื่อไปตอนกลางคืน แล้วตอนแรกที่เรานำเสนอข่าวนี้เอาตรงดิ ใช่ฮะ
ฉันยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
แต่พอตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับจิ๊กซอที่ต่อภาพสำเร็จ
แต่เรื่องมันแดงออกมาอ๋อนี่ไงแม่ใช้ไม้แขวนเสื้อที่ตีลูก

ตอนไปค้นหาในถังขยะคือคืนวันที่สามมกราคมนะครับ
แล้วสอบปากคำเข้มต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะฮะ
แล้วก็ช่วงเมื่อวานนี้ก็คือ สี่ มกราคม
ตำรวจนำตัวนายปัญญาพ่อเลี้ยงไปขออำนาจศาลจังหวัดตราดฝากขังผลัดแรกนะครับ
แล้วก็มันมีคลิปวีดีโอคลิปหนึ่ง
ก่อนที่นายปัญญาจะถูกนำตัวไปฝากขัง
ก็เป็นคลิปที่นางนารินรัฐผู้เป็นภรรยา
กอดนายปัญญาเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนเป็นการล่ำลากัน
โดยนางนารินรัฐกำลังอุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือน
ซึ่งลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนคนนี้เป็นลูกแท้ของนายปัญญากับนางนารินรัฐ

ส่วนน้องสายฟ้าเป็นลูกแท้ของนางนารินรัฐ
แล้วก็เป็นลูกติดจากสามีเก่าที่เป็นชาวอินเดีย
ทีนี้เหมือนมีการกระซิบบอกอะไรกันบางอย่าง
แล้วเหมือนแบบว่าทั้งหอมทั้งจูบกัน
มือก็ลูบหลังปลอบใจสามีไปด้วย

มีการพูดกันประมาณเกี่ยวกับการรับสาภาพแทน
ว่าแบบว่าเนื่องจากว่าตัวนางนาริรัฐเอง

ก็เลยต้องให้สามีรับว่าเป็นคนฆ่า
แล้วก็ถ้านายปัญญาถูกจำคุกอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนางระรินรัฐจะรับหน้าที่ในการดูแลลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนอีก
อันนี้เป็นกระแสที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับผลชนะสูตรการเสียชีวิตของน้องสายฟ้า
แน่นอนว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
กระโหลกศีรษะของน้องเห็นชัดเจนเลยคุณดูสิ
ตรงที่นิ้วชี้ไว้เนี่ยมันเป็นรอยแตก
เป็นเว้าแล้วก็รอยยุบเข้าไปข้างใน
สภาพด้านนอกของศีรษะนะคุณ
ท้ายทอยของน้องสายฟ้าจะมีแค่เหมือนบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เคยหักเมื่อสองเดือนก่อนลักษณะหักนานจนเริ่มหายเอง

ส่วนขาทั้งสองข้างหักจนผิดรูปเช่นเดียวกันนะครับ

แล้วก็อย่างที่เห็นไปว่าพอช่วงหัวค่ำเนี่ย
ตำรวจก็พานางนารินรัฐไปที่มัศยิต
เพื่อไปทำพิธีฝังศพที่กูโบที่มัศยิตนั้นนะฮะ
แล้วก็ถูกชาวบ้านรุมร้อมแล้วก็เตรียมรุมประชาธรรมนะครับ
ตำรวจก็ต้องพานางระดินรัฐเข้ามาสอบสวนต่อ
แล้วก็สุดท้ายนะคุณมันมีความคืบหน้าออกมาวันนี้
ใช่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะเอาจริงนะ
ทางตำรวจที่เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
คุณจำได้ตั้งแต่ผู้การภาคผู้การจังหวัด
ลงพื้นที่ไปตอนที่จะเอาศพน้องไปชนะสูตรใช่ไหม
รวมถึงทางด้านรองโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน

นี่ก็ตามคดีนี้รับผิดชอบคดีนี้ด้วยตนเองเหมือนกัน
เอาเป็นว่าคดีนี้โหตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ลงพื้นที่กันเยอะนะฮะแล้วก็ไปติดตามเยอะเพราะประชาชนสนใจ
ทีนี้ค่ะก็มีการเค้นสอบตัวแม่
ก็คือนางสาวนารินรัฐเนี่ยนารินรัฐเนี่ยเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะพอมาสอบตลอดทั้งวันเมื่อวานนะ
ตัวนางระลินรัตน์นลินรัตน์เนี่ยให้การรับสารภาพ
ทีนี้ดูเรื่องพฤติการหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวที่ออกมาตอนแรกคือพบศพน้อง
ตอนวันอาทิตย์ที่สองมกราคมตอนเก้าโมงครึ่งใช่ไหม
ทีนี้ตัวแม่ก็ไล่เรียงให้ฟังว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือตั้งแต่หนึ่งมกราคม

อันนี้คือคำรับสาภาพล่าสุดของผู้เป็นแม่แท้นะ
ใช่ค่ะแม่นางนารินรัฐเนี่ย
ปลุกลูกน้องสายฟ้าเนี่ยนะนอนอยู่ในรถ
พอไปปลุกลูกเสร็จแล้วปั๊บเห็นว่าน้องเนี่ยอุจจาระอยู่ในรถ
อุจจาระราดนะฮะราดในรถนะฮะ
โมโหเลยเอาไม้แขวนเสื้อที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
ฟาดน้องตีที่หัวตีที่ตามเนื้อตามตัว
ตีจนไม้แขวนเสื้อหักคือโดนไปหลายทีค่ะ
แล้วหลังจากนั้นตัวน้องสายฟ้ายังไม่เสียชีวิตนะคะ
น้องออกไปเล่นนอกบ้านทั้งวันเลยนะวันที่
คือเด็กเจ็บ
เจ็บแต่ว่าไม่รู้ตัวว่าข้างในมันชอกช้ำแค่ไหน
ใช่ทีนี้พอน้องออกไปเล่นเสร็จแล้วน้องก็ยังกลับมา
แล้วน้องก็นอนในรถในคืนนั้นประมาณสามทุ่ม
ก็เข้ารถนอนจนมาถึงเช้าวันที่สองมกราคม
ก็รู้ว่าลูกเสียชีวิตอยู่ในรถ
ตำรวจยังถามเลยว่าอ้าวแล้วทำไมคุณไม่บอกตำรวจ
คุณรีบเอาศพลูกเข้าบ้านทำไม
เออแม่บอกว่ายังไงตกใจกลัว
คือกลัวว่าจะไม่มีคนดูแลลูกเล็กของตนเองวัยสิบเอ็ดเดือน
เออเอาฟังเสียงรองโจ๊กหน่อยค่ะ
ฝ่ายแม่ซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงนะครับ
เป็นผู้ที่ทำร้ายร่างกายลูกให้การรับสาภาพ
ว่าใช้ไม้ทุบตีศีรษะลูกแล้วตามเนื้อตัวร่างกาย
และจากพยานยืนยันคนในระแวกบ้านนะครับ
ก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่า เห็น เด็กชายสายฟ้าเนี่ยถูกแม่เนี่ย
ใช้ไม้ตีศีรษะ ตีตามร่างกายมาตลอด
เป็นระยะระยะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยนอนในรถ
ซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้ายมากนะครับ
จนกระทั่ง เด็กเนี่ยเสียชีวิต ในวันที่หนึ่งที่ผ่านมา

แต่ว่าถือว่าคดีนี้ยังไม่คลี่คลายถึงที่สุดนะ

ก่อนหน้านี้ที่ผู้เป็นพ่อเลี้ยงรับสาภาพว่าทำร้ายลูก
แล้วก็เหวี่ยงลูกหัวกระแทกล้อรถอะไรอย่างนี้

เด็กได้รับบาดเจ็บมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร
และอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กตาย
คือเดี๋ยวต้องไปไล่เรียงนะว่าสิ่งที่พ่อพูดมาตอนแรก
ที่บอกว่าเหวี่ยงลูกอันนั้นพ่อพูดแล้วทำจริงหรือเปล่าด้วย
แต่เนี่ยค่ะหลักฐานที่คุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมเห็น
ปลายไม้ขวัญเสื้อไหมมันเหมือนเป็นคราบเลือดใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับบาดแผลของน้องสายฟ้า
ทีนี้จะได้พิสูจน์การยืนยันว่าเป็นการพิสูจน์ว่า
แม่ได้ทำร้ายลูกจนตายจริงหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอเห็นแบบนี้เอาจริงทำไมแม่ถึงใจร้าย
แล้วลูกที่เขาเพิ่งคลอดออกมาวัยสิบเอ็ดเดือน
ไม่รู้ต่อไปจะเจอแม่ทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หลายคนดูข่าวก็เป็นห่วงเด็กวัยสิบเอ็ดเดือนนะคะลูกสาวเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างผู้เป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ถูกควบคุมตัวอยู่
ทีนี้เด็กสิบเอ็ดเดือนจะอยู่ยังไงต่อ
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเอามาดูแลนะคะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กกระทรวงพัฒนาสังคม

คือให้น้องวัยสิบเอ็ดเดือนได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว
มันเป็นคดีที่พอเราตามข่าวไปมันก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะ
ใช่นะฮะรอให้ตำรวจสรุปคดีนี้ออกมาว่าสิ้นสุดอย่างไร
แล้วตำรวจสอบปากคำพยานไปแล้วห้าสิบปาก
เขาสารภาพออกมาเหมือนกันแต่เขาปฏิเสธการร่วมกันฆ่า
คือการลงโทษก็เป็นลงโทษส่วนของใครของมัน

แต่ว่าไม่ได้ร่วมกันฆ่าลูกชายวัยหกขวบนะครับ